มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพชายชาวต่างชาติ
แล้วก็มีการนำชิ้นส่วนศพไปใส่ไว้ในตู้แช่เย็น
คือตอนนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบค่ะว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าศพนี้น่าจะถูกฆ่าปาดคอ
ตัดส่วนของศีรษะออกก่อนจะนำชิ้นส่วนของศพไปใส่ไว้ในตู้แช่เย็นนะคะ
ตำรวจก็ต้องกลับเข้าไปที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางเข้าไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์
ภายในซอยสุขุมวิทห้าสิบหกซึ่งเป็นจุดพบศพชายสูงวัยชาวยุโรป
ถูกฆาตกรรมอำพรางใส่ตู้แช่ขนาดใหญ่เพื่อมีการเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สอง
โดยนายนิพนธ์มุ่งมั่นพัฒนาทนายความของผู้ต้องหาชาวต่างชาติก็ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงในการเก็บหลักฐานทั้งหมด
ไปตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางและวัตถุพยานบางส่วน
เตรียมส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
ตอนนี้ตำรวจรู้สัญชาติของนายอารอนโทมัสแกเบรียลและนายเจมส์ดักลาส
สองผู้ต้องหาแล้วค่ะว่าเป็นพลเมืองชาวอเมริกัน
ส่วนนายพีเตอร์แอนดรูโคเทอร์ที่ปรากฏชื่ออยู่ในพาสปอร์ต
สิบกว่าเล่มตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นสัญชาติอะไรนะคะ
ต้องรอการประสานข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้ง
ส่วนตู้แช่ศพที่พบในที่เกิดเหตุตำรวจรู้ข้อมูลมาว่า

โดยมีคนไทยเป็นคนสั่งซื้อจากร้านขายอุปกรณ์สแตนเลสย่านกล้วยน้ำไทย
แต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการติดตามภรรยาชาวไทยของนายปีเตอร์
เข้าให้ข้อมูลพร้อมยืนยันว่าการรวบรวมพยานหลักฐานใกล้สมบูรณ์แล้ว
รอเพียงการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
และผลตรวจเอกลักษณ์บุคคลของศพว่าศพที่พบนั้นเป็นใคร
ซึ่งแพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จะมีการผ่าชนสูตรศพ
ว่าเดี๋ยวจะรู้ผลในวันพรุ่งนี้ค่ะ
หลังจากผ่าศพแล้วเนี่ยคงจะพอทราบสาเหตุอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ซึ่งถ้าได้ได้สาเหตุการตายแล้วเราก็จะได้มา ผสมกับสิ่งที่เราเดินหน้าไป
นั่นสาเหตุเนี่ยก็ต้องต้องรอรอแพทย์ผู้ชนสูตรท่านท่านยืนยัน
เชื่อว่าคงจะภายในวันนี้หรืออย่างช้าอาจจะไม่ไม่เกินพรุ่งนี้
ด้านพลตำรวจรีสมประสงค์เย็นท้วมผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
บอกว่าชิ้นส่วนศพที่พบในตู้แช่ทั้งหกชิ้นร่องรอยการตัดมีลักษณะเรียบค่ะ
สามารถประกบติดได้หมดมีเพียงช่วงศีรษะที่รอยหั่นบริเวณลำคอไม่เรียบสนิท
สันนิษฐานได้ว่าผู้ตายอาจถูกฆ่าปาดคอ
แล้วก็ตัดส่วนศีรษะออกก่อนที่ศพจะแข็งตัว เชื่อว่านายปีเตอร์น่าจะรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แนวทางการสอบสวนพบว่านายปีเตอร์ได้ซื้อตู้แช่นี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
แล้วก็ไม่ให้ใครมายุ่งกับตู้นี้เลยไม่มีการนำอาหารนำเครื่องดื่มไปแช่
ส่วนศพที่พบเบื้องต้นยังไม่สามารถชี้ได้ว่าเสียชีวิตมาแล้วกี่ปีต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ